ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าอยู่ต่อเลยได้ไหม
ตอนนี้เขาขโมยหัวใจแฟนคลับชาวไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อยู่ต่อได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าที่รู้เขามาเพื่องานแฟนมิตติ้งกับบรรดาแฟนคลับชาวไทย

ในวันนี้เรามีความพิเศษมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย
ติดตามได้กับคุณเรือนขวัญขุนวงค่ะ
Y enamórate te, te otra vez. Quiero recordarte qué bonito es verlo, todo en una nube del color del cielo. Te, te, te otra vez. Bajar a la tierra y tocar con los dedos. สวัสดีค่ะ และตอนนี้ขวัญก็อยู่กับวงดนตรีจากสเปนที่ฮอตฮิตที่สุด
ครองใจสาวๆที่สุดในวินาทีนี้เลยนะคะกับวงเดวิซิโอค่ะ
สวัสดีค่ะขอโชว์สกิลสักเล็กน้อยนะค่ะ
ในการพูดภาษาสเปนค่ะ โอล่ะ
ขวัญ Encantada. Ah, ah, muy bien. That's right. Yeah, yeah. Yeah. ขวัญบอกเขาไปอย่างนี้ค่ะ

ล่าแล้วก็ชื่อขวัญนะคะยินดีที่ได้รู้จักตอนนี้
รู้จักภาษาสเปนไปแล้วบ้างล่ะนะ

ว่าน่ารัก
แล้วเคยร้องเพลงจีบสาวบ้างหรือเปล่า?

สักครั้ง

Enamórate, te, te otra vez. คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ เขินมาก Yo quiero
โอ้น่ารักมากเลย
En una nube del color del cielo. โอ้ น่ารักมากเลย ใช้เพลงนี้จีบสาวๆนั่นเองนะคะ
แล้วนอกจากร้องเพลงในหนุ่มมีความสามารถพิเศษอื่นไหม

มิซิสเข้ามาตลอดทุกวันนั่นคือศัพท์ที่สุดท้าย
แล้วมาเมืองไทยประทับใจอะไรบ้างคะ อย่างแรกเลย
แล้วพรุ่งนี้ค่ะก็จะเล่นคอนเสิร์ตแล้วด้วยเนาะ

หนุ่มๆเนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่าในประเทศไทย Bueno, eh, después tenemos compromisos, tenemos

Va a ser. พาไปด้วยได้ไหมพาขวัญไปด้วยได้ไหมอยากจะไปเที่ยวด้วย โอ้ Claro que sí. ¿Cómo estás? You're invited. You're invited. ถามสเปคสาวๆบ้างดีกว่าค่ะว่าหนุ่มๆในแต่ละคนชอบสาวแบบไหนบ้าง A mí me gusta que sea sencilla, eh, ¿cómo te digo? Simpática, con sentido del humor y sí, bonita, como tú. อะอยากมีอะไรไหมว่าอยากจะบอกแฟนๆชาวไทยค่ะ Sí.

จะไม่ร้องเพลงด้วยได้ยังไงขอเพลง
นี้เลยดีกว่า อยู่ต่อเลยได้ไหม โอเค one two three อย่าปล่อย ให้ ตัว ฉันไป อยู่ ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ ตัวฉันเพราะกูรู้ตัวหัวใจฉันอยู่
ฉันได้อยู่ข้างใกล้เธอ We are the
คืนนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ

ยื
หมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักทั้งคำ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ

อยู่ทะเลได้ไหมยังปล่อยให้ตัวฉันไป
เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
นี่รู้ว่าเขาเป็นผู้หญิงชอบติดตลกนี่

ที่เห็นเป็นคนอย่างนี้ไม่ใช่เฟรลี่นะเป็นบ้า
เขาบอกว่าเขาชอบผู้หญิงเรียบง่ายพลอยก็เป็นคนเรียบง่าย